อะไรแซ่บอร่อยที่หลายคนชื่นชอบดีกว่า

คุณรู้หรือยังว่าไส้กรอกอีสานบ้านเราเนี่ยนะ
เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเรา

ความจริงติดอันดับนะจ๊ะคุณ
มาด้วยพริกสดขิงดองกะหล่ำปลีสด
พร้อมทานมากเลยนี่คือร้านไส้กรอกต้นตาล
หน้าวัดศรีนวลถนนหลังเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เขาขายไส้กรอกอีสานมายี่สิบปีแล้วคุณ
รสชาติไส้กรอกอีสานที่ร้านแห่งนี้

แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระดี
แต่กลืนน้ำลายเลยอะคุณ

ไม้ละสิบสองบาทเท่านั้นเอง ใช่ ไส้กรอกอีสานนะตอนนี้ติดอันดับหนึ่งในห้าสิบอาหารที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยม สองเองเหรอ เออแต่ ไม้ใหญ่มาก
ผมนึกออกแล้ว คนทั่วไปอย่างชาวต่างชาติอย่างพวกจีนญี่ปุ่นเกาหลี
เวลาเขามาทานผมว่าเขาน่าจะชอบความเปรี้ยวความเผ็ดและความกลมกล่อม
คือมันจะมีเหมือนกระเทียม พริกไทยใช่ไหม มันน่าจะชอบตรงนั้นแหละ
ใช่ถูกต้องนะคะคุณจิตติมายืนยาวเจ้าของร้านไส้กรอกต้นตาลร้านนี้นะ
เขาบอกว่าดีใจร้ายตายจ้ะพี่จ๋าไส้กรอกอีสานติดอันดับอาหารข้างทางที่ดีที่สุดในเอเชียนะคะ
ส่วนไส้กรอกอีสานของทางร้านของเขานะเป็นสูตรเฉพาะทำเองทั้งหมดเลย
ควบคุมมาตรฐานคุณภาพการผลิตได้ดีแล้วก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะคะ
คือไส้กรอกอีสานเนี่ยเขาจะมีแบบไม่เปรี้ยวแบบเปรี้ยวใช่ไหมแบบหมูวุ้นเส้น
ข้าววุ้นเส้นมีหมดเลยไส้อัวก็มีเห็นไหม ไส้อัวก็มีขายเหมือนกันนะคะ
แล้วทางร้านเขาขายทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นนะ
ใครไปแถวนั้นก็สอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์นี้ได้เลย ไส้กรอกตตตตา
เออใช่แล้วนะคะโอ้โหภูมิใจเหมือนกันเนาะ นะตอนนี้แบบว่า ค่ะ
ไส้กรอกอีสานบ้านเราก็ติดอันดับที่แบบคนแบบมาแล้วต้องลองอะ นะ
ทานง่ายอร่อยด้วย นะคะ เนาะ อะ